คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในที่สุดวันนี้ที่รอคอยเข้ามาถึงสักที

สมใจซื้อเจ๊สั่งลุยของเราพี่บุ๋มปนัดดาสักทีหนึ่งนะคะ
หลังจากที่เดินหน้าเรื่องของการโทษข่มขืนเท่ากับประหารมานานกว่าหกปี
ซึ่งพี่บุ๋มก็ได้เผยถึงการประกาศแก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษ
ผู้กระทำชำราวที่ครอบคลุมมากขึ้นว่ารู้สึกมีกำลังใจนะ
หลังจากที่เธอเองพยายามต่อสู้มานานกว่า หก ปีค่ะ
จากวันนี้ไปจุดนี้เนี่ยพี่กำลังจะทำอีกหนึ่งมูลนิธิ

ซึ่งถ้าเรื่องอื่นไม่ไหวนะคะ
อย่างเช่นให้ซื้อบ้านหรือว่าให้ช่วยหมาด้วย

เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของ

หรือว่าความลำบากของคนชะลาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
คืออันนี้มาเลยปรดาเต็มที่ค่ะ
เชื่อว่าปรณดาเต็มที่กับทุกเรื่องอยู่แล้ว
และเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปรณดารู้สึกว่ามีกำลังใจในการต่อสู้

เชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกว่าดีใจกับข่าวนี้ที่เราได้ยินได้ฟังกันไปนะคะใช่ค่ะ